คุณผู้ชมคะมาแล้วค่ะฝนชะช่อมะม่วงเริ่มตกนะคะครั้งแรกเลยก็คือทาง
ภาคเหนือของประเทศไทยก่อนที่จะมีผลกระทบต่อภาคอื่นๆต่อไปในระยะ
หลังนี้ค่ะซึ่งฝนชะช่อมะม่วงนะคะจะตกตั้งแต่วันจันทร์ยาวไปจน
ถึงวันพุธค่ะสาเหตุของฝนที่เข้ามาตกในปลายฤดูหนาวคุณผู้ชม
เกิดจากการที่ลมทะเลค่ะหอบนำเอาความร้อนชื้นนะคะ
ปะทะกับมวลอากาศเย็นทำให้เกิดเป็นเมฆฝนนั่นเองค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้นะคะฝนจะเริ่มตกในช่วงค่ำวันจันทร์
ยาวไปจนถึงเช้าของวันอังคารและช่วงบ่ายของวันพุธค่ะ
ซึ่งความน่ากลัวของฝนชาช่อมะม่วงนะคะคุณผู้ชมต้องระวังให้ดี
เพราะว่าจะมีลมกระโชกแรงค่ะมีฟ้าผ่าร่วมด้วย
เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรคะในระยะนี้ระวังกันด้วยนะคะ
อย่าเพิ่งไปทำไร่ทำนาหลีกเลี่ยงการออกไปพื้นที่โล่งแจ้งค่ะ
คุณผู้ชมใกล้ตรุษจีนแบบนี้นะคะ
ดอกไม้ที่ได้รับความนิยมในฮ่องกงก็คือดอกกล้วยไม้ค่ะ
เราจะคุ้นเคยนะคะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีพันกล้วยไม้ที่สวยงาม
ฮ่องกงก็มีเช่นกันค่ะซึ่งกล้วยไม้ส่วนใหญ่ของฮ่องกงนะคะ

และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ